มาดูช่วงนี้หน่อยอากาศมันดีอยากจะไปพักผ่อนนะฮะ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานขึ้นดอยขึ้นภูกลางเต็นต์กัน
คุณถ้ากางเต็นท์แล้วเปิดเต็นท์มานะ แล้วสูดอากาศเข้าไปเต็มปอด

ใช่ฮะแต่ถ้าเปิดเต็นต์เข้าไปแล้วเจออะไรที่เดี๋ยวคุณจะเห็น
เขาบอกเป็นฝันร้ายสาย นอนเต็นท์เลย รีวิวที่พักม่อนสุดฮิตแต่ผงะภายในเต็นท์เจอคราบอะไรดำๆเต็มไปหมด เออ ค่ะ นี่ให้ดูข้างนอก เชื้อราเนี่ยมันออกมาถึงข้างนอกแล้วนะ คือมันเป็น คราบแบบ เออ มันทะลุจาก ข้างในหรือ ทะลุจากข้างนอกไปข้างใน

คุณดูข้างในสิข้างนอกเนี่ยว่าเยอะแล้วนะแต่ข้างในนี่อื้อหือ

ยังไม่ทันได้เข้าไปนอนแค่รูดซิปจะเข้าเต็นต์เนี่ย
เขาบอกโอ้โหไม่กล้าหายใจเลยนะฮะกลายเป็นฝันร้ายสายนอนเต็นท์เลย
เขาบอกช่วงปลายปีอากาศเย็นเป็นใจอยากจะไปเที่ยวสถานที่ภาคเหนือ
ซึ่งเป็นยอดดอยคนก็แห่มาเที่ยวสัมผัสอากาศดีกันเยอะเลย
แล้วก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งเขาระบุออกมาแบบนี้
แล้วก็ถ่ายภาพภายในเต็นต์สีขาวสะอาดแต่มันเปลือและเกลอะกังไปด้วยบรานะครับ
บอกว่ารีวิวม่อนสักม่อนหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เราต้องจองแบบเต็นต์ไปให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ
นี่คือราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ไปมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี่แหละค่ะ
ไม่ประทับใจเลยมีเต็นต์มากมายนะคะ
ทีมเราไปกันหลายคนจองแบบเต็นต์ไปห้าหลังเจอแบบเดียวกันทั้งห้าหลัง
ซึ่งไม่แน่ใจว่าฉันดวงตกดวงสวยอะไรจะปานนั้นนะฮะดูสิเชื้อราขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้แจ้งไปยังเพจที่พักเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุง
ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะทำการปรับปรุงพวกนี้ให้ทันกับฤดูท่องเที่ยวที่คนจะขึ้นไปเยอะ
ไปพักปลายปีแบบนี้นะคะคาดหวังไว้นะคะ
เนี่ยฮะแล้วเขาบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกถึงมะเร็งปอดได้เลย
ขนาดจองล่วงหน้าเป็นเดือนนะตอนแรกจองบ้านสองหลังแต่บ้านดันเต็ม
อยู่ให้เรามานอนพักที่เต็นต์แบบนี้และมันสกปรกแบบนี้นะครับ
ซึ่งเป็นที่พักที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ม่อนสายลมม่อนแจ่มเพจนี้
เขาโพสต์ข้อความว่าอะไรรู้ไหมคุณยอมรับว่าเต็นต์ขึ้นเชื้อราจริง
ทำไมอะคะ เนื่องจากอากาศเย็นและมีความชื้นสูง ตอนนี้พวกเราได้ทำการเปลี่ยนเต็นท์ใหม่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
พร้อมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่ทางม่อนนะเขาออกมาชี้แจงแล้ว
เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้เองผู้สื่อข่าวของเราเดินทางขึ้นไปยังม่อนแจ่ม
พบกับนายสุรินนาทีไพรวันผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดและเป็นที่ปรึกษากลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่ม
เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวว่าหลังจากที่มีข่าวทางโซเชียลออกไปนั้น
ขณะนี้นะครับทางกลุ่มผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวม่อนแจ่ม
ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาแล้วครับเอาเต็นท์ที่เป็นเชื้อราออกไปหมดแล้วนะครับ
โดยยืนยันว่าเต็นท์ที่นำมาติดตั้งใหม่นี้เป็นเต็นท์ใหม่นะไม่ใช่เอาเต็นท์เก่าไปล้างล้างล้างล้างนะฮะ
เป็นเต็นต์ใหม่และปลอดภัยจากเชื้อราอย่างแน่นอนครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพักแรมบนม่อนแจ่มได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทั้งบ้านที่สวยงามทั้งเต็นท์ที่สะอาดสะอ้านนะครับและในช่วงบ่ายนี้นะครับ
ทางหน่วยงานคือทั้งจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านการท่องเที่ยว
แล้วก็สาธารณสุขเชียงใหม่เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบที่พักดังกล่าว
รวมถึงที่พักอื่นในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นม่อนเดียวกันเพราะว่าม่อนแจ่มมีหลายม่อน
แล้วก็มีที่พักทั้งแบบบ้านแบบเต็นต์เยอะมากเลย
ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจไหวหรือเปล่าแต่เขาพยายามกันเต็มที่นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงนะเพราะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดิฉันฟังเองยังอยากเข้าไปพักเลยเพราะมันเปลี่ยนใหม่แล้วไง

แต่ถ้าไปเจอแบบเชื้อราเนี่ยคุณนอนยังไง ออกมานอนตากลมข้างนอกไหม ไม่ไหวค่ะ
เรายังไม่รู้เลยนะว่าคนที่เขาได้รับผลกระทบได้รับความเสียหายเนี่ย
ทางที่พักมีการเยียวยายังไงบ้างนะคะเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อด้วย